ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่พิศนุโลกนะคะก็เป็นเหตุการณ์ยิงกันตาย
คือมีสามีพระยาคู่นึงเขาก็นั่งกินข้าวกันอยู่หน้าบ้านค่ะ
ภรรยาบอกว่าก็เข้าบ้านไปดูลูกเข้าบ้านไปได้สักสามสี่นาที
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่หน้าบ้านก็วิ่งออกมาดู
ปรากฏว่าสามีถูกยิงตายอยู่หน้าบ้านนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าตั้งปมเหตุเอาไว้สองเรื่อง
หนึ่งคือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว สองอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของธุรกิจรถพ่วง ครับ
เพราะผู้ตายเนี่ยเขาเป็นเจ้าของรถพ่วง
เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยค่ะญาติไปรับศพของผู้เสียชีวิตค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายวุฒิไกรสิงห์เรืองอายุสามสิบสองนะคะ
นี่คือภาพที่นิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
คือสภาพศพเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ถูกกระสุนปืนลูกซอง
ยิงเข้าที่คางและที่ปากนะคะ หัวกระสุนฝังใน
แล้วก็มีปืนบีบีกันออโตเมติกขนาดสั้น
อันนี้เป็นปืนของผู้ตายนะคะ แล้วก็มีขวดเหล้าตกอยู่ใกล้ๆตัวผู้ตาย
ภรรยาของผู้ตายเป็นคนให้ข้อมูลค่ะนางสาวน้ำทิพย์อายุยี่สิบเอ็ดปี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะตัวสามีกับแม่เนี่ยออกไปทำธุระในตัวเมือง
แล้วก็กลับเข้ามาบ้านก็ตักข้าวกินกันตรงหน้าบ้านนะคะ
ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน เธอก็นั่งกินข้าวอยู่กับสามีนะ
แต่เธอเข้าบ้านไปแป๊บนึงไปดูลูก ครับ ผ่านไปสักสามสี่นาที
ได้ยินเสียงปืนดังลั่นเลยค่ะที่หน้าบ้านรีบวิ่งออกมาดู
สามีล้มลงเลือดไหลนองเลยนะคะเธอบอกว่าเธอพยายามจะปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายยื้อชีวิตเอาไว้ไม่สำเร็จแต่เธอไม่ทันเห็นค่ะ
ไม่ทันเห็นจริงจริงว่าคนร้ายเป็นใครเดี๋ยวไปฟังภรรยาของผู้เสียชีวิต

กำลังดูลูกนะหนูมีลูกน้อยลูกเพิ่งจะได้เดือนสองวัน
แล้วแฟนเพิ่งกลับมาเนี่ย แฟนเขาก็เดินกลับมาจากบ้านลุงข้างๆเนี่ยก็มาตักข้าวยืนกิน
ข้าว อ๋อยืนกินข้าวอยู่ ยืนกินข้าวหนูก็เข้า
เราได้ยินเสียงปืน ประมาณสักสามนาทีก็ได้ยินเสียงบุ้งดังเลยก่อนจะมีเสียงดังบุ้งก็มีหมาเห่า ได้ยินเสียงบุ้งแล้ว นัดเดียว
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าก็อยู่กินกับสามี
ลูกชายนะคะอายุแค่ห้าขวบค่ะ
คนเล็กเป็นลูกสาวอายุแค่เดือนเดียวค่ะคุณผู้ชม
สามีเนี่ยเป็นเจ้าของรถพ่วงค่ะมีอาชีพรับจ้างขนหิน
ขนกรวดก็แล้วแต่ใครจะจ้าง
นี่นะคะคือสามีเธอนะคะผู้เสียชีวิตคือภาพขวามือ

เธอบอกว่าวันนี้ค่ะสามีต้องไปดูรถพ่วงที่บรรทุกหินกับกรวดที่จังหวัดขอนแก่น
แต่กลายเป็นว่ามาเสียชีวิตซะก่อนนะคะ
นายจรรย์เขียววงน้าของผู้เสียชีวิตบอกว่าหลานชายทำธุรกิจรถบรรทุกพ่วงรับจ้าง
เมื่อวานก็เพิ่งไปจองรถปาเจโร่ยังไม่ทันได้รถใหม่ก็มาถูกยิงตายก่อน
คือย้อนไปเมื่อปีก่อนเนี่ยน้าบอกว่าหลานชายเคยมีปัญหากับวัยรุ่นในหมู่บ้าน
ถึงขั้นเอามีดแทงกันนะคะเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาล
คดียังไม่จบเลยนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่า
เพราะจริงแล้วไอ้เรื่องที่มีปัญหากับวัยรุ่นในหมู่บ้านแล้วก็เป็นคดีเนี่ย
ก็พอเป็นคดีต่างฝ่ายต่างอยู่อะค่ะก็ปล่อยให้เรื่องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะมาเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ไหม
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ญาติได้ตั้งศพของนายวุฒิไกรอยู่ที่วัดคลองเจริญนะครับ
นี่ฮะแน่นอนว่าทางครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
แม่ของผู้ตายเนี่ยบอกกับเราว่าก่อนเกิดเหตุ
ยังพาลูกชายไปตกลงกับบริษัท

เรื่องจะซื้อรถปาเจโร่นะฮะ
โดยจะเอากระบะคันเก่าเนี่ยไปเทิร์นนะ
แล้วก็ได้วางเงินดาวน์ไว้สองแสนห้าหมื่นบาท
กลับมาถึงบ้านก็แยกย้ายกันไปนะครับ

ตัวแม่เองก็ค้าขายกันอยู่ที่เชียงใหม่
ส่วนลูกชายมีธุรกิจขับรถพ่วงขนส่งหินอยู่ทางภาคอีสาน
แม่บอกว่าเหตุที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่ามีสาเหตุมาจากอะไร
หรือว่าจะมีเรื่องกับใครมาก่อนนะฮะสำหรับลูกชาย
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าลูกเนี่ยชอบพกปืน
แล้วชอบยิงปืนเล่นในหมู่บ้าน
ส่วนปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เป็นปืนของลูกชายก็ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยจะเคยไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า

แม่บอกว่าจากนี้ไปแม่ก็ต้องรับภาระในการเลี้ยงดูหลานอีกสี่คนนะ
เพราะว่านายวุฒิไกร ผู้ตายเนี่ยเขามีลูกกับภรรยาเก่าอะสองนะ
กับภรรยาปัจจุบันอีกสองก็สี่คน
แม่บอกก็ต้องดูแลหลานละสี่คนตอนนี้นะครับ
เรื่องที่ลูกชายเคยมีคดีกับเพื่อนบ้านจนขึ้นศาลมาแล้ว
แม่บอกว่าถ้าจะมาจากเหตุนี้ความจริงมันก็นานมาแล้ว
แล้วตอนนี้ลูกชายกับเพื่อนบ้านคนนั้นเขาก็เป็นมิตรกันแล้วนะ

ทำใจไม่ได้เลยอะ สงสารนะแม่พูดตามตรงเลยนะ
เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่แต่แม่ไปค้าขายอยู่ที่เชียงใหม่

บางทีเขาก็เออไม่รู้เรื่องบางทีเขาก็ไปกับรถพ่วงเขามีรถพ่วง
ตอนนั้นนี่เขาเขาแทงกันไงแหละแม่ก็ แทงกันมา นั่นแหละ
แต่ตอนนี้ตำรวจก็เอาเขาไปสอบนะ
ถามว่าจะสงสัยประเด็นไหนสงสัยประเด็นไหน
เพราะเบนเป็นคนแบบชอบออกบ้านนะน้องตอนเย็นไปกินเหล้า

เสพยาไหมก็น่าจะมีบ้างเลยเนอะ
แต่เราไม่รู้เลยคราวนี้หนูไม่รู้เลย
เราจะไปเจาะจงว่าปัญหาเกิดจากอันนั้นอันนี้
เพราะเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่กับลูกไง
คดีนี้อยู่ในพื้นที่ของสพนิคมสร้างตนเองนะครับ

วันนี้ตำรวจก็ประชุมความคืบหน้าคดีนะฮะ

วันนี้เชิญตัวพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ก็มีภรรยาของผู้ตายนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ
เชิญตัวมาสอบปากคำตั้งแต่เช้า
เราได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะอายุสี่สิบสองปี
ที่ผู้สื่อข่าวของเราคุยอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะ
สมมุติว่าเขาชื่อในไทยก็แล้วกันนะ
ในไทยเนี่ยเขาคือคนที่แม่ของผู้ตายเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
ลูกชายของเขาเคยมีปัญหาด้วย
เขาบอกว่าปัญหาที่มีกับผู้ตายเนี่ยคือตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว
ตอนนั้นเขามีปัญหากับนายวุฒิไกรผู้ตาย
จนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นคดีความกัน
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยขับรถไปทับหมาของเขาตายนะ
แต่พอไปสอบถามผู้ตายตอนนั้นก็ไม่พอใจมีปากเสียงกัน
แล้วนายวุฒิไกรเนี่ยตอนนั้นก็เอามีดมาไล่ฟันเขานะครับ
ไม่ใช่ตัวเขาไปไล่ทำร้ายนายวุฒิไกรอย่างที่หลายคนเข้าใจ
หลังจากที่รู้เรื่องว่านายวุฒิไกร ถูกยิงตายเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่ดี
อยู่ดีเอ้าต้องกลายมาเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่ยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยไม่ใช่คนยิงอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเขาไปบ้านเพื่อนอยู่ที่กำแพงเพชรอยู่จนสามทุ่ม
จนกลับมาถึงบ้านที่เนี่ยถึงมารู้ข่าวว่าเอ้า
นายวุฒิไกรถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยฮะเขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังเนี่ยฮะ
วันนี้พอเจ้าหน้าที่เรียกเนี่ยเขาบอกเขารีบมาเลย นะ ค่ะ
รีบมาให้ปากคำให้ข้อมูลเลยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ผมผมยืนยันทางแม่เขาว่าผมไม่ได้เป็นคนยิงครับ
ผมรับประกันครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ผมไม่ได้เป็นคนคนร้ายที่ยิงครับ
แล้วผมก็ฝากความเสียใจไปถึงแม่เขาด้วยครับ และครอบครัวเขาครับ
นี่นะคะเขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเขานะคะ
เขาบอกของเขาเนี่ยมันเป็นในส่วนของคดีเก่านะคะ
บอกว่าตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เพื่อประกอบสำนวนคดีแล้วก็หาร่องรอยเบาะแสที่เกี่ยวกับคนร้าย
แล้วก็นำตัวเพื่อนบ้านที่เคยมีปัญหาส่วนตัวกับผู้ตาย
มาเก็บลายนิ้วมือแล้วก็หาคราบขมับดินปืนเอาไว้ก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวของผู้ตาย

แต่ก็ไม่ตัดประเด็นเรื่องของธุรกิจรถพ่วงทิ้ง
อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นการขัดแย้งเรื่องธุรกิจหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ต้องดูหลักฐานแล้วค่ะแล้วก็เพื่อนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ